เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่มีนาคมที่สุโขทัย

แล้วก็ใช้แม่อายุแปดสิบปี

แล้วแม่เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล

ทำร้ายแม่ซะโอ้โห
หน้าตาเขียวช้ำตาเนี่ยห้อเลือดแบบหนักอะ

แล้วเป็นคนขี้เมาอะเมาตลอดเมาทุกวัน

อยากจะให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
แม่แจ้งความเลยต่อให้เป็นลูกชายนะ
แม่บอกไม่ได้แล้วต้องแจ้งความ

ลูกสาวเองกับแม่เองก็กลัวว่า

เนี่ยค่ะคุณแม่ล้วนคำบุญมีอายุแปดสิบท่านนี้นะคะ
ถูกลูกชายที่ชื่อว่านายวิไลอายุสี่สิบห้าปีทำร้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่มีนาคม
หน้าคุณแม่ยังเป็นรอยช้ำแบบนี้อยู่เลย
เพราะว่าปากแตกเย็บห้าเข็มอะค่ะ
บ้านแม่อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ก็เป็นพื้นที่ตำรวจสภทุ่งเสลี่ยมนี่แหละค่ะ

แล้วก็ล่าสุดตำรวจสพทุ่งเสลี่ยมจับตัวได้แล้ว
ลูกชายคุณแม่นะนายวิไลคำมูลมีคนนี้
จับได้ที่บ้านพักนะคะนำตัวมาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
นำไปประกอบสำนวนคดีในการดำเนินคดีเรื่องนี้เป็นคดีความรุนแรงในครอบครัว
ตอนไปจับตำรวจบอกว่านายวิไลยังสลึมสลืออยู่เลย
เหมือนไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองถูกแจ้งความเอาไว้
นอนอยู่บนที่นอน ยังไงรู้มั้ยตำรวจต้องไปปลุกอะ
ปลุกถึงที่นอนออกมาล้างหน้ามาดื่มกาแฟ
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อแม่กับพี่สาวแจ้งความเอาไว้
ที่ผ่านมาบอกไม่รู้ไม่เห็นมีใครบอกให้รู้เลย
ทุกวันก็เมาแล้วก็นอนวันไหนไม่เมาก็นอน
เมานอนเมานอนสลับกันอยู่แบบเนี้ย วนเวียนอยู่แค่นี้
บอกว่าไม่รู้ความเคลื่อนไหวอะไรโลกภายนอกเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่กับพี่สาวแจ้งความเอาไว้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากทำร้ายแม่เนี่ยค่ะ
ซึ่งแม่ก็ยังมีร่องรอยเขียวช้ำอยู่ที่ตาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะ
เนี่ยนะคะแม่ก็บอกว่าอยากให้จับลูกชายให้ได้
จับได้อยากจะให้ติดคุกด้วยจะได้ดัดนิสัย
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกแม่ก็ไปร่วมรับฟังการสอบสวนที่
ก็รับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็สุดนั่งแบบนี้
กราบเท้าขอโทษแม่ ต่อหน้าน้องสาว ต่อหน้าตำรวจ
คุณแม่ก็สั่งสอนแม่ก็เสียใจอะก็บอกว่าต้องแจ้งความจับลูกตัวเอง
อืมมันคือความรู้สึกของแม่ที่น้ำตาตกในนะครับ
แต่แม่บอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งความ ตัวลูกชายตัวนายวิไลบอกว่ายอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา
รับปากว่าจะแก้ไขจะชดใช้ความผิดนี้
รับกรรมไป บอกสอนแต่ก็บอกฟังสำนึกบอกว่าเนี่ย เมียนี่นะเป็นคนจับอะเป็นคนสร้าง
ให้เจ้าหน้าที่ไปเอาเนี่ยให้รู้สึกไว้ น้ำตานะพอตกทางน้อง
มันตกทางไหนรู้จักบอก ให้เข้าใจไว้อายุนั่นสี่สิบ

แม่บอกให้เสาคือว่าเสาเสา
ห่วงแต่เราบอกว่าห่วงพ่อห่วงแม่
ห่วงแล้ว แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
รู้สึกบ่ แม่อดทนมาแล้วเท่าไหร่
ให้คิดบวชก็ได้บวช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

คนเมาก็มักจะอ้างว่าตัวเองเมาไม่รู้เรื่อง
สารคุณแม่แปดสิบแล้วอะดูสิ
แต่แม่ทำถูกแล้วล่ะคือต้องให้เข้าไปอยู่ในคุก

ต้องไปอดเหล้าในคุกไม่อย่างนั้นอยู่ข้างนอกก็กินทั้งวัน
ใช่ ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายบุพการีให้เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ
นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำสวรรคโลกค่ะ